มาดูความเคลื่อนไหวด้านการเมืองนะครับตามรถแมพของคอสช.
การเลือกตั้งสอสอครั้งใหม่จะมีขึ้นในปีหน้านะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้คณะกรรมการญาติวิรชนพฤษภาสามห้าและเครือข่ายตรวจสอบภาคประชาชน
ได้จัดเวทีเสวนาหาทางออกอนาคตทางการเมืองไทยก่อนการเลือกตั้งนะครับ
โดยเวทีเสวนานี้ก็เชื่อกันว่าหากพักการเมืองตกลงกันในการสกัดกั้น
ไม่ให้มีนายกคนนอกคอสชก็ไม่สามารถเข้ามาควบคุมการเมืองไทยได้

ความเห็นจากตัวแทนพรรคการเมืองต่อทางออกของประเทศไทยก่อนมีการเลือกตั้ง
พักการเมืองส่วนใหญ่ต่างมีความเห็นร่วมกันว่า
หลังการเลือกตั้งพักใดที่สามารถรวบรวมเสียงข้างมากได้

โดยควรมีการตกลงกันให้ชัดเจนจนได้ข้อยุติ

เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งภายหลังการเลือกตั้ง
ขณะที่ตัวแทนกลุ่มการเมืองอย่างประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ
ขอให้ทุกพักการเมืองรวมถึงรัฐบาล

เพื่อไปสู่การเลือกตั้งและมีประชาธิปไตย

รัฐบาล ยังไม่ทำให้ บรรยากาศเกิดความเสรีเท่า ที่ควร ก็ เพราะเหตุว่าประชาชน ยัง ไม่ทันให้

หลังการเลือกตั้งก็จะมีความวุ่นวายอีก

พรรคการเมืองที่รวมเสียงข้างมากได้ในสภาผู้แทนราษฎร
จะต้องเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาล
เสียงข้างน้อยก็จะไปเป็นฝ่ายค้าน
ทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลแทนประชาชน

ไม่ว่าเฉพาะซีกนักการเมือง

อย่าเพิ่งหาเศษหาเลยกันตอนนี้ได้ไหม

ภายใต้กติกาซึ่งยังเปลี่ยนอะไรกันไม่ได้ขนาดนี้เนี่ย
หลังเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็คิดอ่านกันอีกทีว่าเราจะเอากันอย่างไร
แต่ว่าถ้าเริ่มต้นด้วยสภาพอย่างนี้
ผมเชื่อว่าตอนเลือกตั้งเสร็จยิ่งจะมีเรื่องหนักเข้าไปใหญ่
นอกจากนี้ความเห็นจากพรรค ขนาดใหญ่อย่างพรรคเพื่อ ไทย ก็พรรคการเมืองเขารวมกันขนาดนี้
พร้อมยินดีจับมือกับทุกพักการเมือง
เพื่อสกัดกั้นนายกรัฐมนตรีคนนอก
และหากพักของคอสชสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ไม่ว่าวิธีใดพรรคเพื่อไทยพร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้านทันที
เช่นเดียวกับพักขนาดกลางอย่างพักชาติไทยพัฒนา
และพรรคพลังธรรมใหม่ยืนยันว่าพร้อมเป็นฝ่ายค้าน
และไม่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีคนนอก
ผู้นำคอสชจะตั้งรัฐบาล เราไม่สนับสนุน
ตั้งรัฐบาลได้ไม่ว่าจะเป็นนายกรอบแรกจากการอยู่ในบัญชีของพรรคการเมืองสามชื่อ
หรือรอบสองเมื่อต้องใช้เสียงห้าร้อยคนสนับสนุนญัตติเสียก่อน

ถ้าผู้นำคสชตั้งรัฐบาลได้พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้าน
จะไปร่วมรัฐบาล เราเป็นฝ่ายค้านได้ ไม่เป็นไรครับ
เรายังยืนยันไปถึงขนาดที่ว่า ถ้าพรรคใหญ่สองพรรค
รวมการได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งแล้วเอาพรรคชาติไทยไปเป็นฝ่ายค้านก็ไม่เป็นไร
คือให้มันฟังก์ชั่นทำได้หมด
ในวงเสวนายังมีความเห็นร่วมกันว่าประเทศยังไม่ถึงทางตัน
คอสชซึ่งเป็นผู้กำหนดกติกาจะลงมาเล่นการเมืองเอง
แต่คอสชควรหยุดจัดตั้งรัฐบาลหากมีพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง

วิธี นี้เชื่อว่าการเมืองใน อนาคตจะเดินหน้าต่อไปได้แต่เป็นรัฐบาล เสียงข้างน้อย